มีใครรู้สึกเหนื่อยคุณสองคนอยากจะลาพักลงพักร้อนไปเที่ยวผมจะพาไป
เดี๋ยวก่อนต้องถามก่อนว่าไอ้ที่จะพาไปนี่คือเคยไปพักมาแล้วหรือยัง

เขาบอกว่าเขาปลอดภัยมีคนดูแลดีตลอดทั้งคืนเป็นห้องพักสไตล์วินเทจ
เออเอามันดียังไงมันน่าพักหรือเปล่า
เดี๋ยวไปดูก่อนแล้วถามว่าคุณผู้ชมอยากจะไปไหมทั้งสองท่านด้วยนะ
เอาไปที่อุทัยธานีคุณผู้ชมไปดูภาพเห็นไหม
ห้องนอน สอง ห้องน้ำขนาด สามสิบเอ็ดจุดเก้า ตารางเมตรห้องสวย

แต่ว่าก่อนที่คุณจะบรรยายดิฉันเหลือบไปดูชื่อข้างบนเนี่ย นี่นี่นี่
อันนี้คือห้องพักสไตล์วินเทจ

อันนี้มันกระแสโซเชียลชวนขำ

คุณตำรวจเขายืนอยู่ห้องขังเขียนว่า
เมื่อสักครู่เลยฮะสามห้องนอนสองห้องน้ำขนาด สามสิบเอ็ดจุดเก้า

เอาท์ออกตามรูปคดีดูแลดีทั้งคืน
สวัสดีวันหยุดวันเสาร์ห้องยังว่าง
แฮสแท็กเอฟซีตำรวจหน้าดำ

เฮฮานะครับ พักฟรีแต่ไม่มีใครอยากจะพักนะ
แหมก็แบบเช็คเอาท์ตามรูปคดีดูแลดีตลอดทั้งคืน

กดไลค์เยอะมากนี่หมื่นกว่าทีเดียวนะฮะ

แล้วก็มีคนไปแสดงความคิดเห็นเชิงหยอกล้อ
เช่นสอบถามหน่อยคุณตำรวจ
เออเผื่อแชทกับเพื่อนรวมทั้งอาหารเช้าฟรีไหม

สุดท้ายก็เรียกเสียงฮาได้
เป็นโพสต์ที่หนุ่มรายนี้เขาเขียนว่าก็พลิกวิกฤตเป็นโอกาสละกัน
รับทำข้าวกล่องพร้อมกับน้ำดื่มเมนูเลือกได้จัดให้สุดอร่อยพิเศษ
ไม่อยากออกจากคุกเลยเริ่มต้นแค่กล่องละเจ็ดสิบบาทเท่านั้น
ส่ง อี เอ็ม เอส ถึงสอนอกินในห้องขังได้เลยแล้วก็แบบมีแบบมินิเซตนะ
สำหรับครั้งเดียวข้าวผัดบวกโอเลี้ยงเจ็ดสิบบาทหรือว่าแบบคอมโบก็ได้
เป็นคอมโบเซตนะฮะเป็นห้องรวมแบ่งกันกิน
กับข้าวสามอย่างข้าวหอมมะลิสี่ชุดน้ำอัดลมสองขวด
ราคานี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาท นะครับหรือเป็นแบบปาร์ตี้เซ็ต
ขังเป็นหมู่คณะอะไรแบบนี้ฉลองกันไปในการประกันตัวกับร้อยเวร
แล้วก็ออกมาเฮฮากันต่อมีทั้งน้ำตกส้มตำอะไรแบบนี้นะลาบ
ไก่ย่างคอหมูย่างแถมข้าวเหนียวแบบรีฟิลเติมฟรีน้ำก็รีฟิลแบบไม่อั้น
นะฮะใครอยากเข้าไปพักไปกินก็ลองไปที่การุ้งที่อุทัยธานีนะครับ
เช็คอินตามรูปคดีพักฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ถูกต้อง
คุณทัศนัยเอา mini set combo set หรือว่า party set
ขออะไรเลยครับแล้วก็ไม่อยากจะเข้าไปพักด้วยฟรีก็ไม่ไปครับ
เป็นเรื่องขำในโลกโซเชียลนะคะที่เราให้คุณผู้ชมได้ชมกัน
ได้ยิ้มกันยามเช้าก่อนออกไปเรียนก่อนออกไปทำงาน ใช่ครับ